ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ก็มีการแชร์กันมากเลย
ในโลกออนไลน์นะคะเรื่องของน้องขุนเดช
ขุนเดชเป็นนักเรียนชายอยู่ชั้นปสี่

ครูก็สงสัยว่าทำไมน้องไม่มาเรียน
ตามไปเยี่ยมถึงบ้านปรากฏว่าน้องเนี่ยหยุดเรียน
เพื่อที่จะมาดูแลคุณพ่อที่ป่วยติดเตียงค่ะ
แล้วบ้านนี้เนี่ยอยู่กันเจ็ดชีวิตค่ะ
อยู่กันเป็นห้องเล็กนะคะเจ็ดชีวิตในสรรเจ้าค่ะ

คุณพ่อป่วยติดเตียงอยู่แบบนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ศาลปู่เจ้ากันตังที่จังหวัดตรังค่ะ
ไปกับผอโรงเรียนเทศบาลบ้านคลองภาษีนางอรัญญาธนาวุฒิ
กับคุณครูแว่นดำนายชาตรีบุญมี

สรรเจ้านี้จะมีห้องเล็กอยู่ห้องนึง
เนี่ยค่ะตรงนี้อยู่กันเจ็ดชีวิตด้วยกัน
นายวรพันธ์เกื้อแก้วซึ่งเป็นพ่อของน้องขุนเดช
หรือว่าเด็กชายวรวิทย์เกลือแก้วอายุ สิบเอ็ด ปี นักเรียนชั้นป สี่
โรงเรียนเทศบาลบ้านคลองภาษี
เนี่ยค่ะก็นอนป่วยติดเตียงอยู่
เพราะว่าประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วศีรษะไปฟาดพื้นนะคะ
แล้วน้องก็ดูแลนะคะ
เนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว

เลี้ยงคนในบ้านเจ็ดคนรายได้เดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน
พอคุณพ่อนอนเตียงแบบนี้เนี่ยรายได้ก็ไม่มี
ตอนนี้ที่อยู่ได้ก็คือเงินสงเคราะห์คนชะลาของปู่กับย่า
ท่านรวมกัน หนึ่งพันสองร้อย บาทอยู่กันเจ็ดคนค่ะ

เนี่ยค่ะแล้วน้องคุณเดชเนี่ยคือ

วันก็ไม่มีข้าวกินเพราะว่าต้องให้พ่อกิน
แล้วดูหน้าที่ของน้องที่ทำให้พ่อ
ไม่มีบกพร่องรู้ทำได้อย่างคล่องแคล่วเลย

เนี่ยค่ะให้อาหารทางสายยาง
คือทำคล่องเลยคือดูแลอย่างดี
แล้วก็ร้องเพลงกล่อมเด็กให้คุณพ่อฟังด้วยค่ะ
คือน้องบอกว่าทำไมต้องร้องให้คุณพ่อฟัง
อยากจะให้พ่อหลับสบายแล้วก็หายป่วยเร็วค่ะ
ไปเรียนก็คือผมต้องพ่อพ่อครับ

แล้วถ้าเราไม่เฝ้าคนอื่นจะเฝ้าไหมคะ
พ่อกันครับ แต่ผมห่วงพ่อมากที่สุดครับ
กล่อมเพลงครับ หาเออวันนี้ครับ
กล่อมพ่อด้วยเพลงกล่อม กล่อมเด็กครับ
กล่อมเด็กเพราะน้องร้องเพลงกล่อมเด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ

แล้วพ่อฟังแล้วพ่อมีการตอบสนองยังไงบ้างคะ
บางทีก็ยกมือครับบางทีก็ยีร้องด้วยครับ

โอ้โห น้องขุนเดชอายุ สิบเอ็ด ปีนะคะ ค่ะ
แต่ว่าน้องเป็นผู้ใหญ่มากจริงค่ะ
นี่ช่วยคุณพ่อดูแลคุณพ่อแล้วเสียสละมากจริงนะคะ
ล่าสุดวันนี้พอเรื่องถึงโรงเรียนเนี่ยค่ะ
ทางผู้มนวยการโรงเรียนกับครูประจำชั้นก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ
พาน้องไปเปิดบัญชีธนาคาร
เพื่อที่จะเป็นช่องทางให้น้องได้มีทุนการศึกษา
ซึ่งเดี๋ยวทางโรงเรียนคงจะช่วยสนับสนุนตรงนี้
แล้วก็เงินส่วนหนึ่งที่มีการช่วยเหลือผ่านทางบัญชีนี้
ก็จะนำมาช่วยดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อต่อไป
เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวของน้องขุนเดช
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนเด็กดี
มีความกระตันยูนะคะก็สามารถ
เงินอันนี้คือบัญชีของน้องเลยนะคะ

ชื่อบัญชีชื่อของน้องเลยเด็กชายวรวิทย์เกื้อแก้ว
กับนางอมรรัฐสังทองค่ะ